กีฬาอาเซียนสคูลเกมนะครับที่สิงคโปร์เมื่อวานนี้ทีมกรีธาไทยก็คว้าเหรียญทองสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรทั้งชายและหญิง
ตระก้อก็ได้เพิ่มอีกสองเหรียญทองครับ สี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายครับ
ทีมรมกฎไทยนะครับที่มีธีรวัตรศรีทองนาคสิริพรดอนไพที
กฤษณะทองชูสินแล้วก็สิริพลพันแพรฟอร์ร้อนแรงครับ
วิ่งนำแบบม้วนเดียวจบทิ้งคู่แข่งสบายครับ
เข้าเส้นชัย สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง วินาทีคว้าเหรียญทองสำเร็จตามมาด้วยฟิลิปปินส์แล้วก็มาเลเซีย
ส่วนทีมหญิงครับมีเกรดมณีจัญญาวิตรีสุวิมลคงทองปรีชาพรปลื้มพันธ์และจินตนาพืชทองหลาง
ผลงานดีไม่แพ้กันครับคว้าเหรียญทอง สี่สิบหกจุดแปดสอง วินาที
เหรียญเงินเวียดนามเหรียญทองแดงเป็นสิงคโปร์เจ้าภาพ
ทั้งสี่คนก็บอกนะครับว่าพวกเธอ ลงแข่งขันอาเซียนสกูลเกมครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
ซึ่งการได้เหรียญทองก็ถือเป็นการทิ้งทวนผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
ตอนนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าของเราทั้งสี่คนคือมันปีสุดท้ายแล้ว
ก็ได้เหรียญทองก็ดีใจมากค่ะก็พอใจนะคะสี่สิบหกกว่าใช่ไหม
ก็ดีค่ะสำหรับเยาวชนของเราปีหน้าก็ยังมีเยาวชนเอเชียที่ญี่ปุ่นอยู่ค่ะ
ก็คัดตัวถ้าติดก็คิดว่าจะได้ไปทั้งทีมค่ะถ้าคัดติด
ส่วนตระก้อนะครับ แล้วก็ชายผลงานยอดเยี่ยมกว่าอีกสองทองทีมเดียวครับ
พิสิทธิ์ ถิ่นบางบนกับพงศักดาจันทิสาและธีรวัตรประกอบ
เหรียญทองด้วยใช้ชนะเหนือทีมนักเรียนอินโดนีเซีย
ป้องกันแชมป์ตระก้อนักเรียนอาเซียนได้เป็นสมัยที่ สามสิบเจ็ด ติดต่อกัน
ขณะที่อินโดนีเซียนะครับ ก็แพ้เราไปนะครับ
สองเซตรวดยี่สิบเอ็ดต่อสิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับนี่คือสกอร์
ส่วนทีมสองคนรอบชิงชนะเลิศครับ
ทีมไทยพลิกแซงชนะอินโดนีเซียสุดมันสองต่อหนึ่งเซตนะครับ

เวลานี้ไทยคว้าไปแล้ว สิบสี่ เหรียญทอง สิบเอ็ด เหรียญเงิน สิบห้า เหรียญทองแดง
ส่วนเจ้าภาพอยู่ที่สองนะครับสิบสามเหรียญทอง
ก็รายการนี้จะแข่งขันถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ